กำลังขับจะออกจากชนบุรีกลับบ้านที่ตราด
ระหว่างขับขับอยู่เฮ้ยกลิ่นอะไรอะ

สักพักนึงค่ะควันขาวมันลอยขึ้นมาจากข้างหน้า

ชาวบ้านเองต้องหิ้วน้ำมาคนละกระป๋องสองกระป๋องแล้วก็สาดดับไฟค่ะ

เปิดฝาโปรงได้ไหมพี่ เปิดไม่ได้เลยเหรอ?
เปิดไม่ได้ใช่ไหม รถมีแก๊สหรืออะไรน่ะใช้แก๊สหรืออะไร

ช่วยงัดแล้วก็เปิดฝากระโปรงได้แล้วพอเปิดฝากระโปรงมา
เป็นเปลวไฟส้มอยู่ตรงห้องเครื่องตรงนั้นเลย

เกิดขึ้นอยู่ตรงถนนสายสุขุมวิทย์จันทบุรีตราด
่งหน้าอำเภอขลุงค่ะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
ชาวบ้านกับตำรวจจากสภ.ขลุงรวมถึงเจ้าของรถคุณเห็นไหม
กระป๋องอะไรก็ตามเท่าที่หยิบได้กระป๋องสีเอ่ยกระป๋องน้ำถังขยงถังขยะ
ที่มันมีสภาพบรรจุน้ำได้เอามาสาดแบบนี้

นี่แหละช่วยกันดับไฟที่มันไหม้อยู่ที่รถคันนี้รถจี๊บเนี่ยนะคะ
ทะเบียนสองขอไข่จอจานสี่ศูนย์เก้ากรุงเทพมหานคร
อย่างที่บอกตอนแรกมันเป็นควันออกมาแบบนี้

จังหวะที่กู้ภัยพยายามที่จะงัดฝากระโปรงหน้า
เพราะตอนแรกเขาไปเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้ไง
งัดออกมาปั๊บเนี่ยโอ้โหเห็นเป็นเปลวไฟเนี่ย
ถามเจ้าของรถนะคะนายสมบัติสังคเวศเขาเล่าให้ฟังว่า
ผมมากันในครอบครัวมากันสี่คน

พอมาถึงตรงนี้มันได้กลิ่นเหม็นออกมาก่อนเลย
แล้วก็เห็นควันออกมาจากหน้ารถ

หลังจากนั้นควันมันก็พุ่งออกมาเยอะ

เดี๋ยวลองฟังนะคะฟังพี่สมบัติหน่อยค่ะ
จากไหนอะ อาจารย์มาไปจะไปไหนต่อพี่ ไปเขาหมิงแล้วมันมีอาการอะไรทีแรกอะ มาจากจันทร์ จากไปเขาหมิง มันมันเหม็นเหม็นแล้วผมก็จอดตีไปเลี้ยวเลยจอด ไฟลุกเลย มากันสี่คน ครับ เลี้ยวจอดเลยแล้วควันลุกเลย พี่มากี่คนอะ สี่คนครอบครัวใช่ไหม แล้วเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม

พี่เคยทำอะไรกับรถกับระบบไฟไหม

แต่เหตุการณ์นี้คนในครอบครัวไม่มีใครเป็นอะไรนะ